มาดูเรื่องของคดีความของครูจอมทรัพย์กันหน่อย

ปีสี่แปดครูจอมทรัพย์เป็นผู้ต้องหาผู้ต้องขัง

หลังจากนั้นหลังจากที่รับโทษไปแล้ว
ก็ปรากฏว่าออกมา
กระทรวงยุติธรรมมาขอรื้อฟื้นคดี
แล้วก็หลังจากนั้นตำรวจเข้าไปตรวจสอบมา

เพราะว่าสารพิพากษามาวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
นี่ตำรวจบอกว่าดำเนินคดีกับคนที่ปั้นแพ้อยู่นะคะ

ตำรวจสามารถไปจับกลุ่มครูจอมทรัพย
แล้วก็พร้อมสามีที่บ้านพักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คือตำรวจบอกว่าครูจอมทรัพย์ไม่ต้องออกหมายเรียกแล้ว

แล้วก็นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะตำรวจภูทรนครพนม

นำหมายสารจังหวัดนครพนมเดินทางไปที่บ้านเลขที่ หนึ่งสอง
หมู่ที่ ห้า บ้านม่วงไข่ตำบลด่านม่วงคำอำเภอเมืองสกลนคร
ซึ่งเป็นบ้านของครูจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
แล้วก็นายนิรันดิ์แสงเมืองโคตร
โดยตำรวจพอไปถึงก็แสดงหมายจับกลุ่ม
ควบคุมตัวสองสามีภรรยาภายในบ้านพักดังกล่าว
ไปตอนแรกก็ไม่เจอครูจอมทรัพย์นะ
ไปถึงไปเจอลูกสาวก่อนลูกสาวบอกว่า
ครูจอมทรัพย์คุณแม่แต่งตัวอยู่ในบ้าน
ตำรวจก็รออยู่หน้าบ้านประมาณสักยี่สิบนาที
ทั้งสองคนก็คือครูจอมทรัพย์แล้วก็นายนิรันดิ์คนที่เป็นสามี
ก็เดินออกมามอบตัวสีหน้าคือเรียบเฉยแล้วค่ะ
ถูกแจ้งข้อหาคือ แจ้งความเท็จเบิกความเท็จอ้างยี่ซ่องโจร ข้อหาอะไรบ้าง
แล้วก็หมินประมาทเจ้าพนักงาน
อันนี้เป็นสองคดีสำคัญเนี่ยนะคะ
จากนั้นตำรวจก็ควบคุมตัวทั้งสองมายังที่โรงพัก
โคกศรีสุพรรณอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครค่ะ

เพื่อที่จะลงบันทึกการจับกลุ่มตามขั้นตอนของตำรวจ
โดยทั้งครูจอมทรัพย์แล้วก็สามีก็ต่างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะ
แต่สุดท้ายก็ปฏิเสธค่ะที่จะให้ข่าวกับผู้สื่อข่าว
หลังจากนั้นตำรวจก็ควบคุมตัวทั้งสองคน
เดินทางไปต่อที่จังหวัดนครพนม
เพื่อสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปด้วย
ก็เท่ากับว่าจะเป็นรายที่แปดและรายที่

ก่อนนี้ตำรวจแจ้งเป็นหมายเรียกนะฮะไปเจ็ดคน

ถ้านับจากโทษของเรื่องต่างรวมทั้งครูอ๋องด้วยเนี่ย
คนนี้ออกหมายจับได้เลยเพราะว่าโทษมันเกินสามปี
ต้องคดีตอนปีสี่แปด
คดีก็ดำเนินไปเรื่อยจนติดคุกไปปีครึ่ง

ตอนนั้นตำรวจบอกว่าโอ้โหนี่มันเป็นแก๊งที่แบบรับจ้างติดคุกแทนหรือเปล่าเนี่ย

ตำรวจเนี่ยโดนด่าเละเลยตอนนั้นนะฮะ
ปรากฏว่าศาลท่านพิจารณาหลักฐานและการรื้อฟื้นคดีบอกหลักฐานไม่น่าเชื่อถือ

ที่เหลืออีกก็มีบางคนที่มอบตัวไปแล้วนะครับ

เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูเพราะว่าจะมีการแถลงข่าว
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนมนะคะ
ถ้าเกิดว่าทันในรายการเราเดี๋ยวน่าจะมีรายงานเข้ามา
ก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมแก๊งของครูจอมทรัพย์
ถึงต้องทำแล้วมันจะคุ้มไม่คุ้มอะไรยังไงนะครับ

สาเหตุที่มีการจัดตั้งขบวนการรับผิดแทน
น่าจะมาจากหวังผลประโยชน์เกี่ยวกับเงินเยียวยา
คุณภาคภูมิเงินเยียวยาเงินชดเชย
สมมุตินะถ้าเกิดว่าได้มาเป็นหลักสิบล้านบาท
สิบล้าน สี่แสน แต่ค่าจ้างสับปีเท่าไหร่สี่แสน
คือสับวาปีกับเสิร์ชรูปสะอาดเนี่ย
เป็นสองคนที่พันกันอยู่
สับวาปีสารภาพว่าพอครูจอมทรัพย์ติดคุกปุ๊บ
แล้วครูอ๋องเริ่มที่จะดำเนินการในการรื้อฟื้นคดีหวังเงินเยียวยาเป็นสิบล้านเนี่ย
เขาก็ไปหาหาจนรู้ว่ามีคนคนหนึ่งมีรถคันหนึ่ง

ของสับวาปีเนี่ยทะเบียนมุกดาหาร
นครพนมหรือมุกดาหารนี่แหละยังไม่แน่ใจนะ
แต่พอตรวจทีแรกเนี่ยให้สับวาปีก่อนแสนกว่าบาท

เพื่อจะจ้างว่าให้สับวาปีเนี่ยบอกว่าขายรถคันนี้ให้เสิร์ชรูปสะอาด
เดี๋ยวจะให้เสิร์ชรูปสะอาดไปสารภาพว่าเป็นคนขับรถ

ชนคนตายไม่ใช่ครูจอมทรัพย์ เช็คไปเช็คมาเอาเสิร์ชรูปสะอาดขับรถไม่เป็น

ทีแรกจะแจ้งจะจ้างสองแสนก็เลยย้อนมาจ้างสับวาปีสี่แสน
เพื่อให้เป็นทั้งคนขับรถและเจ้าของรถประมาณอย่างนั้นนะครับ